มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวเลขของผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
กระทรวงสาธารณสุขวันนี้แถลงช้าหน่อยมาช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่ามียอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึงหกสิบราย
ถือว่าเป็นการพบผู้ป่วยมากที่สุดนับตั้งแต่เริ่มมีการแพร่ระบาดมาในไทย
ส่วนใหญ่ค่ะผู้ป่วยก็เป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยเดิม
ที่ติดเชื้อมาจากสนามมวยและก็สถานบันเทิง
โดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้แบ่งผู้ป่วย หกสิบ รายนี้เป็น สอง กลุ่ม
คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยรายเดิม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อจากสนามมวยแล้วก็สถานบันเทิง
รวมแล้วจากสองกลุ่ม เอ่อ จากกลุ่มนี้ สี่สิบสาม ราย
ส่วนกลุ่มที่สองคือผู้ป่วยรายใหม่เลยนะคะมีทั้งหมดสิบเจ็ดราย
ประวัติก็คือเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
หรือทำงานใกล้ชิดกับชาวต่างชาติ
ทำงานในสถานที่แออัดและกลับจากการร่วมพิธีทางศาสนามานะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้จำนวนผู้ป่วยสะสมในไทยรวมทั้งสิ้นมีจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
รักษาหายกลับบ้านแล้ว สี่สิบสอง ราย
ยังอยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาลอีก สองร้อยยี่สิบเก้า ราย
ในจำนวนนี้ตอนนี้มีอาการหนักสามรายนะคะและเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งรายค่ะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปที่กระทรวงสาธารณสุขด้วย
ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจทีมแพทย์ค่ะ
เพราะตอนนี้ทำงานหนักที่สุดเลยนะคะ
ต้องเฝ้าระวังควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
รวมถึงได้ประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าสถานการณ์ค่ะ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าที่มาวันนี้เพราะรัฐบาลให้ความสำคัญ
กับปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า เป็นพิเศษอยู่ในอันดับหนึ่งเลยค่ะ
อยากจะฟังมุมมองจากทางแพทย์ทั้งคนเก่าและคนใหม่
ว่าต้องเตรียมการอย่างไรเพิ่มเติมหรือไม่
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็แถลงภายหลังการประชุม
ได้กล่าวชื่นชมระบบคัดกรองของกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งแม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อจะเพิ่ม
แต่การติดตามผู้ติดเชื้อทำได้ง่ายขึ้นค่ะ
ส่วนมาตรการสั่งปิดสถานบริการต่างๆในแต่ละจังหวัด
ก็มอบให้ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัด
อำนาจให้ไปพิจารณาแล้วนะคะ
เช่นเดียวกับกรณีที่ประเทศเพื่อนบ้านปิดชายแดน
ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับด่านชายแดน
เป็นผู้พิจารณาและรายงานผลต่อนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าผู้ว่าจังหวัดใดทำไม่ได้

ฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีหน่อยค่ะ
เหมือนเหมือนขู่นะผู้ว่าทำไม่ได้ก็ย้ายผู้ว่าไปเลย
นั่นแหละค่ะมันก็ต้องเด็ดขาดแล้วในสถานการณ์แบบนี้นะ
ส่วนกระทรวงกลาโหมและกระทรวงสาธารณสุข
ระดมสรรพกำลังทหารตำรวจบุคลากรทางการแพทย์
ฝึกแผนรับมือโควิด สิบเก้า ในภาวะวิกฤตตามสถานการณ์จริง
ต้องสามารถรับมือผู้ป่วยได้สูงสุดถึง ห้าพัน คนนะคะ
ซึ่งเป็นการเน้นการจัดตั้งศูนย์ประสานงานทางการแพทย์
จัดสรรทรัพยากรทางการแพทย์ตามสถานการณ์จำลอง
ทั้งในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
โดยจะดำเนินการภายใต้ศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้
ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขค่ะ
ไปดูต่างจังหวัดกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ส่วนปัตตานีพบถึงเจ็ดรายด้วยกัน
กลับมาจากมาเลเซียนะครับ
นายไกรสอนวิสิตวงศ์ครับ
ซึ่งเป็นบุคคลที่เดินทางกลับมาจากไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่มาเลเซีย

แล้วก็ได้รับการกักตัวตรวจรักษาตั้งแต่ สิบเอ็ด มีนาคมจำนวนหนึ่งราย
มาสิบสี่มีนาคมก็มาเพิ่มอีกหกรายรวมเป็นเจ็ดรายครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบส่วนผู้ที่ได้ไปสัมผัสกับทั้งเจ็ดราย
ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกันตั้งแต่สิบห้ามีนาคมเมื่อครบกำหนดสิบสี่วัน
ถ้าพบมีไข้สูงตอนนี้พบแล้วมีไข้สูงสี่คน

ส่วนในงานที่เกี่ยวข้องได้มีการแบ่งปฏิบัติงานสองกลุ่มคือหนึ่ง
ซเรย์พื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อ
รายนี้เขาอยู่ในสามอำเภอก็คือมีอำเภอยะมรังโคกโพแล้วก็หนองจิก
กลุ่มที่สองไปเอ็กซาเรย์พื้นที่ที่ติดกับพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อ
ซึ่งประชาชนเขาบอกว่าไม่ต้องตกใจนะครับ
หน่วยแพทย์พร้อมกับเจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบบุคคลที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ
ในพื้นที่เพื่อสกัดกั้นไม่ให้แพร่เชื้อไปยังหมู่บ้านมากกว่านี้ครับ
ด้านนายกู้เกียรติวงกระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทธลุงพร้อมด้วยนายแพทย์จรุงบุญการ
ภูมิในการโรงพยาบาลพัทธลุงร่วมกันแถลงข่าว
โรงพยาบาลจุลาลงกรส่งผลตรวจผู้เฝ้าระวังในพื้นที่มาแล้ว
พบว่ามีผู้ป่วยหนึ่งรายเป็นชายวัยห้าสิบหกปีครับ
ติดเชื้อมาจากเวทีมวยราชดำเนินวันที่สิบสองมีนาคม
และเดินทางกลับไปพัทธลุงสิบห้ามีนาคม
และเริ่มป่วย สิบหก มีนาคม
ให้เข้าไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลในพื้นที่
สำหรับผู้ป่วยตอนนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์และพยาบาลอย่างใกล้ชิด
ซึ่งอาการป่วยเริ่มดีขึ้นตามลำดับครับ
อย่างไรก็ตามในพื้นที่พัทธลุงนะฮะในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีประชาชนที่ต้องเฝ้าระวังหลังเข้าไปตรวจสถานพยาบาลของรัฐจำนวน สิบเอ็ด ราย
และผลตรวจไม่พบเชื้อห้ารายเฝ้าระวังสามรายรอผลจากแล็บสองราย
และพบเชื้อแล้วหนึ่งรายครับ
ส่วนอีสานวันนี้นายวัญชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดแถลงข่าวพบ
ผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้ารายแรกของจังหวัดเป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเชียงขวัญ
มีประวัติการติดเชื้อมาจากสนามมวยในกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกัน
ก่อนหน้านี้มีการกักตัวพร้อมผู้ต้องสงสัยสามสิบเจ็ดรายที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ล่าสุดผลออกมาแล้วนะครับจำนวนหนึ่งไม่พบเชื้อและปล่อยกลับบ้านไป
นอกจากนี้ยังได้มีการขยายผลติดตามตัวผู้ที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่โรคระบาดในหลายประเทศด้วย
แล้วก็นำไปกักตัวสิบสี่วันและรอผลการตรวจ
ทางนี้ได้กักตัวที่บ้านครบแล้วหนึ่งร้อยหกสิบคนแล้วก็ยังกักตัวไม่ครบอีกจำนวนหนึ่ง
และอย่างที่บอกไปว่านายกเขาก็บอกไว้นะว่าถ้าผู้ว่าทำไม่ได้ก็ต้องย้ายท่านผู้ว่าออกไปในแต่ละจังหวัดนะครับ